คุณผู้ชมฮะแล้วก็ถ้าย้อนกลับทางคดีอีกนิดหนึ่งนะครับ
คือวันก่อนมีกระแสข่าวออกมาว่าตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะ
สามารถไปพบเจอเส้นผมของคุณแตงโมนิดา

ทำให้หลายคนออกมาแสงความคิดความเห็นว่าจริงเหรอ
และทีนี้ถ้าคุณตังโมตกน้ำตกท่าตกท้ายเรือ

เส้นผมหลุดเป็นกระจุกหรือเปล่าหรือหลุดเปลี่ยงบางเส้น

พบเนี่ยไม่ได้พบที่ใบพัดแต่พบ ซอกท้ายเรือ หากมีจริงตำรวจต้องหาที่มาว่ามาติดตรงนี้ได้อย่างไรที่ใบพัดเรือนะ ถ้าใบพัดจะพันเส้นผมเข้าไป อืม อืม
ก็ไม่น่าจะพันแค่บางเส้น หนึ่ง สอง เส้นเนี่ยอาจจะไม่พันแต่อาจจะโดนศีรษะด้วยซึ่งเรื่องนี้ยังเป็นปริศนาที่ทุกคนอยากรู้
ตำรวจจ๋าตอบมาให้ชัดเจนหน่อย นะครับว่าเส้นผมตรงนั้นมันไปพันได้ยังไงนะฮะ ทีนี้ครับคนที่มาอธิบายได้พอสมควรเหมือนกันนะแต่จริงๆก็ไม่ได้อยู่ในชุดนิติเวชนะแต่ว่าเป็นอาจารย์ก็คือรองศาสตราจารย์ ใช่
ถ้าพบเส้นผมคุณแตงโมทั้งบนเรือเส้นสองเส้นถือว่าเป็นเรื่องปกติเพราะคุณแตงโมเนี่ยขึ้นเรือจริง
แต่ถ้าไปพันใบพัดเรือน่าจะพบแบบเป็นกระจุกกระจุก
แล้วก็น่าจะมีบาดแผลอื่นประกอบด้วย

ไปยังพันธ์ตำรวจเอกจตุรนอนุรักษ์บัณฑิต
ภูมิกับการสพเมืองนนทบุรีช่วงนี้
ภูมิกับท่านก็รับบทหนักอยู่พอสมควรกับคดีใหญ่นะฮะ
ได้รับคำตอบมาแบบนี้ครับ
บอกว่าไม่ทราบเรื่องพบเส้นผมของคุณแตงโมที่ใบพัดเรือมาก่อน

และไม่ทราบว่าเรื่องนี้มาจากไหนอ้าว
ในสำนวนคดีไม่มีหลักฐานชิ้นนี้อ้าว

แสดงว่าเรื่องเส้นผมที่ใบพัดน่าจะเป็นความเข้าใจผิดมากกว่า

คือก่อนหน้านี้มันมีออกมาเลยนะว่ารายงานข่าวออกมาว่า
พบเส้นผมของคุณแตงโมเนี่ยทั้งบนเรือแล้วก็ไปติดที่ใบพัดนะครับ
โอ้โหมีการอธิบายมาเป็นตุเป็นตะเลยเหมือนกัน
ว่ารักษณะเส้นผมเนี่ยอาจจะลอยมาปลิวมาหรือว่าตกจากเรือ
หรือบางทีอาจจะคุณแตงโมไปติดตรงใบพัดอะไรแบบนี้
เออเอาฟังจากปากของภูมิกับนะ
ที่เขาบอกว่าไม่ทราบนะเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ในสำนวนด้วย
แต่ถ้าพบบนเรือพบแน่
แต่ที่ใบพัด ภูมิกับยืนยันบอกว่าไม่ได้อยู่ในสำนวน
อ้าวเรื่องนี้กลายเป็นปริศนาอีกแล้วใช่ไหมคะ?